คุณผู้ชมครับเหตุของสายไฟที่มันหย่อนที่มันร่วงลงมาเนี่ย
มันก็เป็นอันตรายในการเกี่ยวคอบาดคออะไรอย่างนี้ฮะ
แต่คราวนี้เป็นสายไฟฟ้าแรงสูงมันขาด ขาดแล้วมันก็ห้อยลงมา
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทันเห็นครับ
ไปโดนเข้านะฮะจนเกิดเป็นไฟที่มันปะทุลุกท่วมเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูวินาทีระทึกที่เกิดเหตุการณ์นะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะ นะครับ
ครูฝึกสอนขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกศิษย์ที่ซ้อนท้าย
แล้วก็ไม่ทันสังเกตนะฮะว่ามีเก้าอี้เห็นเก้าอี้ไหมคุณ
เห็นเห็นแต่มันกั้นอะไรไม่ได้เลยนะคุณสืบสกุลตรงนั้น อยู่กลางถนน
คือเก้าอี้ตรงนี้มีชาวบ้านเขาเอามาวางไว้
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าข้างหน้ามันอาจจะมีเหตุ
คือคุณบางคนเขาเอาเก้าอี้มาวางเอาไม้มาปักเอากลวยมาตั้ง
เพราะว่าอาจจะมีท่อถนนพังชำรุด
แต่คราวนี้เขากั้นไว้เพราะว่ามันมีสายไฟแรงสูงขาด
แล้วมันห้อยอยู่แบบนั้น แต่ปรากฏว่าคาดว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย ใช่
ไม่ทันทราบไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปและปรากฏว่าไปโดนสายไฟ
และไฟช็อตประกายไฟลุกท่วมรถจักรยานยนต์
คลอกคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนดิ้นทุรนทุรายนะฮะ
ส่วนคนซ้อนลุกหนีออกมาได้ทัน
เพราะดีที่อาสากู้ภัยผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุพอดีเนี่ยคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเรียบคลอง๕
ตรงข้ามกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง

อาสากู้ภัยเล่านาทีระทึกให้ฟัง
บอกว่าขณะที่เขาขับรถกลับบ้านพัก

จากนั้นเกิดระเบิดขึ้นมีแสงเพลิง
จึงรีบนำถังดับเพลิงเคมีไปช่วยฉีด

ก่อนนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะ

นายปียพันธ์พระดาวันอายุยี่สิบห้าปี
เป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บถูกไฟคลอกที่ศีรษะ
ตามลำตัวแขนขาไฟคลอกเนี่ย

เพราะสามารถลุกหนีออกมาจากมอเตอร์ไซค์ได้ทัน

มาหาลูกชายอยู่ที่หอพัก

ตอนนั้นนะครับลูกชายบอกว่าเห็นสายอะไรไม่รู้เนี่ย

ปวดแสบปวดร้อนตามแผลที่ถูกไฟไหม้

มาเยี่ยม ตนจึงขอให้ทางการไฟฟ้าเนี่ย
ช่วยย้ายลูกชายจากโรงพยาบาลปฐุมธานี

จะได้เดินทางดูลูกชายได้สะดวกขึ้น
ส่วนสาเหตุที่สายไฟฟ้ามันขาดแล้วเกิดการระเบิดแบบแบบที่เห็นในคลิป เรื่องนี้นะครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็คือนายกฤษดาพงเสริม ซึ่งเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคลองหลวง ก็ได้ชี้แจงมาแบบนี้ บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือมันมีฟ้าผ่าแถวนั้น
แล้วก็เกิดไฟช็อตในระบบจำหน่ายไฟ ทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงขาด
แล้วก็ สายไฟเนี่ยมันลอยขึ้นด้านบน อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคเขาเหรอ ค่ะ
สายไฟมันลอยขึ้นข้างบน ทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งย้อยวิ่งย้อนมั้งเนาะ ค่ะ
วิ่งย้อนขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เหรอ วิ่งย้อนขึ้นไป โดยปกติ
หากสายไฟขาดตกลงดิน พอมันแตะดินเมื่อไหร่
ไฟฟ้าจะตัดอัตโนมัติเลย อื
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจังหวะที่ครูฝึกสอนขี่รถ
ผ่านมาแล้วก็มุดใต้สายไฟ ทำให้โดนตัวถังรถ
เกิดเป็นประกายไฟและกลายเป็นอุบัติเหตุก่อน
ทางไฟฟ้ายืนยันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทางไฟฟ้าเองยินดีจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนจะรักษาตัวหาย
ก็ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่การไฟฟ้าก็จะดูแล
ส่วนที่ทางครอบครัวขอให้ย้ายผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลใกล้บ้านย่านบางนานั้น
ทางการไฟฟ้าเองก็ส่งเรื่องให้ผู้บริหารระดับสูงในการพิจารณาแล้วนะฮะ
เท่ากับสายไฟมันขาดแต่มันขาดลงมาไม่ถึงพื้น
มันไม่ได้อยู่ข้างถ้าเกิดตกมาถึงพื้นปุ๊บมันจะตัด ใช่
มันขาดแบบห้อยลอยอยู่กระแสไฟมันก็เลยยังมีอยู่
แล้วพอเขาขับมอเตอร์ไซค์ลอดใต้ผ่านไป
ตัวถังของมอเตอร์ไซค์มันก็เลยไปโดนแล้วก็เกิดการช็อตแบบนี้
คือเขาบอกว่าถ้ามันขาดแตะพื้นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนจะปึ้งแล้ว
แล้วมันก็จะเหมือนช็อตไปอยู่แล้วแล้วมันก็จะตัดไฟแถวนั้นทันที

เพราะว่าตอนแรกมีข่าวออกมาว่าจะมีการย้ายโรงพยาบาล
แต่ว่าทางการไฟฟ้าคือเขาบอกว่าจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐ
น่าจะกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
เพราะว่าไม่สามารถให้ย้ายมาที่เอกชนได้
ดูเหตุการณ์แบบนี้ก็กลัวนะไอ้สายไฟที่มันหย่อนย้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ